หนักแค่ไหนใจก็รู้
ที่แบกรักไปอย่างนี้
ทำไมใจไร้ศักดิ์ศรี
ยังคิดถึงคนใจร้าย
ได้แต่ฝากคำถามไว้กับดาว
จากนี้จะเป็นอย่างไร
เหนื่อยเกินไป
อยากลืมทุกเรื่องราว

นี่ขนาดไม่เคยร้องเลยนะ
ถึงท่อนที่ขอฟังไปพอดีเลย

คืออยากจะถามบนฟ้าว่าทำไมต้องใจร้ายกับผู้หญิงคนนี้

แต่ว่าวันนี้เห็นรอยยิ้มแล้ว
เห็นรอยยิ้มของป้าพรแล้ว

นี่แหละทำบุญนี่คือนี่คือได้จริงๆ

ฝนไม่ต้องการอย่างอื่นเลยฝนต้องการแค่นี้ค่ะ

ขอให้ครบขอให้ถูกหมดทุกคำค่ะเพื่อสองหมื่นบาทค่ะ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทคุณฝนธนสุนทร ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สอง มูลค่า สองหมื่น บาทนะครับคุณฝนธนสุนทรร้อง

ชื่นใจค่ะ วันนี้พลังแห่งความบวกเยอะไปหมดเลยนะคะ
นอกจากพลังแห่งความบวกเยอะแล้วตัวเงินยังบวกด้วยค่ะ
ร้องได้แบบนี้รับแล้วสองหมื่น

เมื่อสักครู่นะครับจากศิลปินนะครับคุณรัชนกศรีโรพันธ์
ฝากคำถามไว้กับดาวนะฮะเป็นเพลงที่คุณฝนบอกว่า
แม่ร้องไปแล้วก็มันช่างตรงกับชีวิตของคุณป้าสุพรเหลือเกิน

รู้สึกยังไงที่พี่ฝนเขามาเป็นตัวแทนของป้า
มาร้องเพลงมาสู้เพื่อป้าวันนี้บ้างคะ

เพราะว่าชอบเสียงเพลงคุณฝนมานานแล้วค่ะ
ชื่นชมมานานแล้วเพิ่งได้เห็นตัวจริงวันนี้แหละค่ะ
แล้วนอกจากเห็นตัวจริงแล้วเขามาทำเพื่อเราด้วย

อ่าป้าขอให้บุญกุศลอันนี้ ตบไปให้คุณฝนด้วยนะคะ

แล้วสำหรับ การแข่งขันของเรานะครับ
เพลงหน้าแล้วเพลงที่จะถึงต่อไปนี้นะครับ
เป็นเพลงที่มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
คือเพลงที่สามเป็นเพลงที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณป้าสุพร
สามารถที่จะพาลูกชายน้องกบนะครับกลับไปอยู่สุรินทร์ได้
ดภาระปลดแอกในเรื่องของหนี้
เป็นสิ่งที่คุณป้าไฝฝันเอาไว้ก็คือจะต้องใช้หนี้ให้หมดก่อน
ไม่หนีด้วยนะไม่หนีหนี้
แล้วก็นี่เสร็จข้าวกินด้วยล่ะค่ะครับต้องต้องใช้
ข้าวทุกจานอาหารทุกช้อนมีคุณค่า
แต่ว่าวันนี้ค่ะจริงแล้วอยากให้พี่ฝนร้องอีกเพลงนึงแต่เวลาหมดก่อน
เป้าหมายสี่หมื่นบาทเดี๋ยวเรามาทำกันครั้งหน้า
คุณผู้ชมนะอย่าลืมมาให้กำลังใจเชียร์ทั้งพี่ฝนแล้วก็ป้าสุพรด้วยนะคะ
ก็จะได้ฟังเสียงหวานเพลงเพราะในแบบที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะครับ
จากคุณฝนในรายการของเราเท่านั้นร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนร้องได้ให้บุญนะครับ
และตอนนี้นะครับเราก็มีเรื่องสนุกมาชวนคุณผู้ชมมาร่วมเล่นกันในกิจกรรมร้องได้ให้ทายนะครับ
ส่วนกติกาเล่นเกมและรับของรางวัลค่ะติดตามท้ายรายการนะคะคุณผู้ชม
สามารถกลับมาพบกับพวกเราได้ค่ะ สิบแปดนาฬิกาตรงค่ะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
แต่ว่าก่อนจะจากกันไปอย่าย้ายช่องหนีนะคะเพราะว่ามีอีกรายการหนึ่งที่เรียกได้ว่ากระแทกใจมาก
แล้วก็พยุงลากย่าเป็นที่สุดเลยค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ ครับ
แล้วก็กลับมาพบกันได้นะครับในครั้งหน้านะครับวันนี้พวกเราทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้ฝนร้องไปได้สองเพลงได้สองหมื่นแล้วนะป้าพรดีใจไหมคะ

โอเคค่ะฝนจะทำให้ดีที่สุดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ

แล้วอะไรถึงทำให้เราตัดสินใจว่าไม่ทำ
แม่บอกว่าตัวเจ้ากรรมนายเวรของป้าก็คือลูกชาย
ให้ป้าสู้ต่อไปอย่าไปฆ่าตัวตายนะลูก
นึกถึงคำแม่บอกคำนี้แหละค่ะ
ป้าไม่เคยคิดเลยว่าโลกใบนี้ยังมีสิ่งดีเหลืออยู่ค่ะ
สิ่งดีๆมีอยู่เสมอแล้วก็มีอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ

ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ยินดีค่ะคุณฝน ค่ะ ยินดีมากค่ะ โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมายกเอาความโศกทิ้งไป ร้องได้ให้ล้าน ร่วมตอบคำถามกิจกรรมร้องได้ให้ทาน
ผ่าน ไลน์ Official ไทยรัฐเพียงฟังโจทย์เพลงปริศนาและทายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไรลุ้นรับ
กิฟเซตจากไทยรัฐทีวีมูลค่าห้าร้อยบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
ร่วมสนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า